กับฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องอย่างเป็นทางการ

ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ยิงสดจากสนามบุญยอดกอสเตดียม